ช่วงนี้แหมหน้าตาแม่แอฟเนี่ยสดใสเป็นพิเศษ
หัวใจเป็นสีชมพู สวยอะ
เวลาไปออกสื่ออะไรนะ เรื่องความลงความรักเขาก็ดูกล้าพูดมากคุณผู้ชม แม่แอฟยิ่งปิดเนี่ยก็หลาย
คนยิ่งสงสัย คือพูดแต่เหมือนกักกักอะไร feel นี้ เออพูดนะแต่เหมือนก็กักอยู่อย่างเงี้ยค่ะเลยกลายเป็นว่าหนุ่มคนไหนนะที่คุยอยู่กับแม่แอฟทักษอร ทั่วประเทศเนี่ยอยากจะรู้อยากจะแง้มหัวใจแม่ ใช่ อืม อ่า
กันนะหนึ่งในนั้นมีชื่อของหนุ่มนนกุลขึ้นมา คราวนี้แหละค่ะบอกว่าเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงหัวใจแม่แอฟจริงหรือเปล่า
คำตอบจะเป็นยังไงคุมเคลืออีกหรือเปล่า

ก็หวังว่าจะหวังว่าทุกคนจะรอติดตามนะครับ หมายถึงว่าให้เป็นคู่จริงอะไม่ได้ซีรีส์ อ๋อ
ละ ก็ อันนี้เขินนะเขินนะดูเขินนะ เขินเขินครับก็พี่เขาเป็นคนสวยน่ารักอยู่แล้วการที่มี

คู่จริง ก็ถ้าเป็นคู่จริงเมื่อไหร่
จิ้นแต่อันนี้บอกว่าเออถ้าพูดจริงเนี่ยเดี๋ยวอนาคตจะมาอัปเดตอีกที
มันก็มีความหวังเนี่ย คุณคิดเหมือนกับนักข่าวในงานเมื่อวาน
คุณผู้ชมเนี่ยเขาบอกว่าพากันสังเกตอาการตอนสัมภาษณ์น้องนะหน้าก็แดงหูก็แดง
ไม่รู้ว่าไฟในงานมันแบบว่าไฟมันสีนี้หรือเปล่าแล้วสาดหน้าน้องไป
เพราะว่าต้องพูดเรื่องพี่แอฟด้วยอะไรด้วย
คุณแทบจะไม่กระพริบตากันเลยตาแห้งกันเลยเมื่อวานนี้ตาขาว
เรียกได้ว่าอุ้ยอากับกิริยาตอนพูดถึงแม่แอฟ

เอาพูดตรงหลายคนแซวดูไม่ค่อยจะเป็นธรรมชาติ

แล้วก็ความสัมพันธ์ก็ตามที่ได้ยินเลยคุณผู้ชมค่ะ

ไว้เป็นคู่จริงเมื่อไหร่จะมาอัปเดตทุกคน

เขาก็รู้สถานะแบบชัดนะตอนนี้นะนะตอนนี้

ห่างกันแค่สิบห้าปีเองคุณผู้ชมค่ะ

ส่วนความสนิทสนมที่เห็นในโซเชียลเนี่ย
แค่เราอ่านเราก็เขินม้วนอยู่เหมือนกันนะ

เราไม่รอช้าค่ะปล่อยบัตรเด็ดฮุกไปเลยบอกว่า
อื้อหือสวยก็พิมพ์มาเลยสิคะ

คนไลค์เมนต์นี้เกือบพันอะคิดดู

แอปสวย น้องนนท์ก็ เม้น มาเลย สิคะ ว่าสวยไม่ต้องมาอื้อ หืออาหาร เขาแซวกันเออแต่ เออ ก็เม้น มาเลยสิคะ

นี่คือแบบคำว่าสวยครับนี่

เอาจริงนะนาทีนี้ทุกคนอยากจะล้วงลึกหัวใจของแม่แอฟ
อยากจะควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์
เพราะแค่เพียงคำพูดไม่
เพลงพี่ใหม่ก็มา ใช่